คือถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งในนี้ไปสัมผัสอะไรกันมา

เอาสลันก่อนไปเร็ว

ดูว่าถ้าจะไม่จบง่ายกรณีของพอสรันเนี่ยนะฮะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยโดนโยงถึงประเด็นกับน้องเกรซใช่ไหม
เกรสจริงแล้วก็คือเกรซชลิตานั่นแหละอดีตแฟนสาวออกมาแฉ ว่าดาราชายคนหนึ่งเนี่ยพูดไม่จริงทำให้เสียหาย
เคยถูกอดีตคนรักเนี่ยใช้ความรุนแรงทุกวันนี้นางหลอนนางว่าอย่างนั้นนะฮะ
นางบอกว่าอุ้ยนางเคยโดนเอาหัวกดพื้นแล้วกระทืบซ้ำแล้วก็เอาแบบที่เขียนบุรีตีหัวอย่างนี้

คือเกสใครจำกันได้ตอนนั้นพี่สาวเขา
พี่สาวกับน้องสาวตัดตัดพี่ตัดน้องกันเลยนะ

ในที่สุดเกสเลิกไปปุ๊บก็ไปคบกับอีกคนนึง
พิมพ์ดาวใช่ไหมแล้วจนทุกวันนี้นางก็มีแฟนนอกวงการนั่นแหละ
พอร์ตเขาก็บอกว่าเฮ้ยนางก็นอยเหมือนกันนะ
พอร์ตก็ไปแจ้งความกับคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย
แล้วคนที่เคยทำร้ายร่างกายเนี่ยล่าสุดเจ๊มอยรอ
เขาออกมาเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของคดีโดยระบุว่าเดี๋ยวอีพิมเมียพอสจะแจงให้ฟังนะ
อันนี้มาตามคดีทำร้ายร่างกายที่เจ้าตัวไปแจ้งความสาวคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นทะเลาะกันจนพอร์ตเนี่ยเอ็นข้อมือขาดนะครับ
รูปที่ฮีโชว์แผนนั่นแหละหมดค่ารักษาไปสองแสนบาท
แล้วก็เห็นว่าแล้วเลิกกันขาดเลยก็คือตอนนั้นเลิกคบกันเลยนะฮะ
ซึ่งพอสพยายามขุดเรื่องราวเมื่อปีที่แล้วทั้งรอยแผลนะฮะ
ทั้งแจ้งความขอหายทำร้ายร่างกายอีกรอบหนึ่งฮีแค่อยากจะเตือนเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ
หยุดสร้างความเสียหายได้แล้วเลิกปั่นให้คนเกลียดสักทีนึง
แล้วคอมเมนต์ที่ฮีไปแจ้งความหมินประมาทวันก่อนเนี่ยก็มีรายชื่อดาราคนหนึ่งด้วยนะ
แล้วเก็บหลักฐานฟ้องคนที่ด่าเขาด้วยแฉเขาด้วยนะฮะ
ตัวละครไม่ได้มีแค่สองคนที่ออกมาฟาดฟันกันผ่านสื่อนะแต่ยังมีตัวละครลับๆนะอีกหนึ่ง
ที่พอสพยายามแหกอยู่ปลก็อยากให้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะ
อีพิมไม่ยุ่งงดหมายสารขอบคุณค่ะปลหนึ่ง
เม้นต์กันดีนะไม่งั้นจะแคปส่งดาราแยกอะไรอย่างนี้

ดาราอีกคนที่รู้เรื่องอยู่ในเหตุการณ์โมเมนต์นั้นใช่ไหมคะ?

คือที่เขาพูดอันนี้คือหมายความว่า คือที่ที่พอสออกมาแล้วก็บอกว่าโดนทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
แล้วก็โชว์มือเอ็นข้อมือขาดเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงเกส
เขาหมายถึงผู้หญิงอีกคนนึง อ่าซึ่งผู้หญิงคนนี้ อีกคนนึง
เป็นคนที่ไปปั่นให้เกรสออกมาด่าเขา เขาก็เลยออกมาพูดแบบนี้
เข้าใจแล้ว ถูกป่ะเพราะเท่าที่ลำเลียงเนี่ยเท่าที่ฟังเรื่องทั้งหมดเนี่ย
คือไม่ได้แบบว่ามีคนช่วยทำหมายว่าอีกคนนะที่ไป ให้เกรทออกมาพูด อีกคนนึง ตัวละครลับไง
เออก็คือที่พอสเขาลงก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
แต่เท่าที่ฟัง อ่านอะ ผมนั่งฟังคุณอ่านไงเมื่อวานอะ มีอะไรที่เธอ โอ้เธอไม่รู้เรื่อง ใช่
ผมกำลังประมวลไงคุณอ่านเมื่อวานใช่ไหมเออ เมื่อวานอ่านเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเล่าถึงเรื่องอีกคนนึงด้วยไงคะ
ใช่แต่อันนี้พอมาประมวลกับอันนี้ มันก็เลยบทสรุปออกมาน่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ก็คือพอสออกมาโพสต์บอกว่าตอนอัดอย่างนี้ก่อนเกรซออกมาโพสต์บอกว่ามีดาราชายคนนึงเนี่ย
ด่าเขาเอาพูดรับหลังปากหมานู่นนี่นั่นต่างนานาถูกป่ะ
พอสออกมาบอกว่า อย่าปั่น อย่าปั่นให้แบบคนเขามีปัญหาการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อย่าปั่น
ก็แสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้พูดถึงเกรซ ไม่ใช่ อ่า
แต่พอน่าจะพูดถึงอีกคนหนึ่ง อ่า อีกคนหนึ่งตัวละครลับนี่แหละ
แล้วพอสก็บอกว่าพอสถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วเมื่อกี้ทางอะไรนะเจ๊มอยลง
ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเกสหมายถึงอีกคนนึง
อ่าเนี่ยสาวคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนี่คำว่าปีที่แล้วเห็นไหม
อ่า มันก็เลยน่าจะเป็นประเด็นแบบนี้ เข้าใจไหม อืมเข้าใจแล้วฮะ อ่า
เออคือพอ สเนี่ยน่า จะออกมาพูดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เกสแต่ มีคน ในปั่นเกสเพราะตอนแรกอะตอน ที่ ไม่ใช่เก รซ
แล้วเขาเองเนี่ยก็เลยไปมามาพูดว่าเขาอะโดนแบบนี้ว่าตอนนั้นเขายังไม่
อะไรเลยนะที่ไปรักษาเสียไปสองแสนเนี่ย
เขามีข้อนี้ที่เขาเขียนบอกตัวละครไม่ได้มีแค่สองคนที่ออกมาฟาดฟันกันผ่านสื่อ
แต่ยังมีตัวละครลับอีกและตัวละครลับนี่แหละที่พอสพยายามแหกอยู่ ก็ดูในคอมเมนต์ก็น่าจะรู้